พูดเรื่องใต้แล้วดิฉันนึกถึงเรื่องสีผิวของตัวเอง
สีผิวแบบนี้บางคนบอกว่าสวยบางคนบอกว่าคล้ำไปอะไรยังไงหรือเปล่า
เทรนด์สีผิวกำลังมาเหมือนกับเธอคนนี้เลยค่ะน้องเกรสนะคะ
ตอนนี้เพิ่งได้ตำแหน่งจากเวทีเดินแบบมาหมาดเลย
เวทีเดินแบบระดับประเทศด้วยจากรายการชื่อดังนั่นเองค่ะ
กระแสของเธอดีวันดีคืนนะคะแน่นอนว่าถูกพูดถึงแล้วก็เป็นเสน่ห์ของเธอ
นั่นก็คือเรื่องของสีผิวคือโดดเด่นมาก
เรียก ว่าได้ว่าเกรซเนี่ยเป็นสาวผิวสีตัวจริงเลย ใช่
แต่รู้ไหมคะคุณกว่าจะเป็นขวัญใจของใครหลายคนในแบบทุกวันนี้
เกรสเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะว่าแต่ละวันกว่าจะผ่านมาได้ตอนเด็กเนี่ย

เพราะว่าหลายคนมองว่าผิวสีของเธอมันเป็นปมด้อย
ถูกกลั่นแกล้งถูกเพื่อนล้อตั้งแต่เด็กเลย
ครั้งหนึ่งเคยร้องไห้หนักกับปมนี้
แต่ทุกวันนี้เธอบอกว่าเชิดหน้ามากค่ะ
แล้วก็แฮปปี้รู้สึกโชคดีด้วยมากเลย
กับการเป็นสาวผิวสีของเธอค่ะ

ก็คือตั้งแต่เตรียมอนุบาลจนถึงมัธยมอะเนาะ
จริงมันมีหลายเรื่องแต่ว่าถ้าจะให้จำได้เลย
ก็จะมีแบบว่าเราเป็นเด็กตัวเล็กที่ไม่มีเพื่อนเลย
แล้วก็เพื่อนในห้องเรียนศิลปะเรียกเรา
เหมือนเราเรียกให้เราไปเล่นเราก็ดีนะเรามีเพื่อนแล้ว
แต่สรุปว่าเราไปถึงปุ๊บเขาก็ปลาดินน้ำมันใส่ปากเรา

เหมือนเราน้อยใจว่าทำไมเราถึงเข้ากับใครไม่ได้สักที
คนทำไมถึงตัดสินใจกับสิ่งภายนอกอะไรเร็วขนาดนี้
ยังไม่ทันได้รู้จักเราเลยแต่ตัดสินใจว่าเราเนี่ยไม่ดีหรือน่าเกลีย
แล้วก็อะไรหลายอย่างทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เรามีตอนนี้
มันไม่ใช่ปมอีกต่อไปแล้วมันคือเสน่ห์ของเรานั่นเอง
คุณแม่เนี่ยเขาก็จะให้กำลังใจโดยการที่ให้เราดูคนที่เขามีผิวสี
เพราะว่าคนที่เขามีผิวสีคล้ำเนี่ยเขาก็ยิ่งใหญ่ระดับโลกได้ไง
สีอะไรก็สวยทั้งนั้นแหละจะขาวจะคล้ำจะเหลืองจะอะไรก็ว่ากันไปนะคะ

แต่ที่สำคัญนะน้องเกรสนอกจากว่ามีความมั่นใจในบุคลิกภาพ
และอีกอย่างหนึ่งคือทัศนคติที่คิดบวกของเธอ
และที่สำคัญที่พิเศษไปกว่ารูปร่างหน้าตาของเธอ
คือการที่มีน้องชายหล่อมาก
และการที่มีแฟนหล่อมากยิ่งกว่า
คือ The Face คืออะไรทำไมต้องมีแฟนหล่อ
แล้วจริงเราต้องบอกว่าอย่างที่เชอรี่บอกไปนะ
ว่าเรื่องสีผิวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราทำอะไรมันไม่ได้
แต่ความสวยงามมันมาจากภายในจิตใจต่าง

ก็จะได้สิ่งดีตอบแทนกลับมาอันนี้มันคือความจริงถูกต้องไหมล่ะ

ทำไมร้ายกับฉันแบบนี้ทำไมไม่มาสู้กันด้วยเรื่องของสีผิวล่ะคุณ